สายไปสายมาคิดในใจ
เมาแน่ต้องไปได้อีกไม่ไกลแน่
คิดยังไม่ทันจะสิ้นความคิดพูดไม่ทันขาดคำ

ขวาครับขวา ขวา ขวาไปบุญเลี้ยวขวา
ซ้ายครับซ้ายซ้ายซ้ายรถคันนั้นสวดไปหน่อย
เอาตายละตายละ
เอาบ่ะเอาบ่ะรถไฟป้ายแดงเมาบ่เฮ้ย อุ้ยรถเครื่อง เอาบ่ะเอาบ่ะ โดนแน่โดนแน่โดนแน่
เบ็ดเสร็จชนไปสองคันนะเหตุการณ์เกิดขึ้น
มีคลิปจากรถกระบะคันนี้ขับรถไปส่งของ
พอดีเป็นรถของรถส่งพัสดุเอกชน
เห็นเหตุการณ์พอดีครับสุดท้ายตำรวจต้องมา
ทีตำรวจไปไปโรงพักกันหน่อยไปเป่าแอลกอฮอล์กันหน่อยสุดท้ายนะ